ตามกันต่อกับอีกคดีหนึ่งนะคะสำหรับกรณีเพื่อนบ้านปลูกบ้านล้ำกัน
ทะเลาะกันมีปากเสียกันสุดท้ายยิงกันตายเลยนะคะ
ซึ่งคนที่ไปยิงเขาคือคนที่ปลูกบ้านล้ำเขานี่แหละ นายสมพงษ์ตรีเวชคือผู้ต้องหาในคดีนี้ค่ะ
เป็นคนยิงนายศิรนันลาบเสถียรหรือว่าโจเสียชีวิตในชุมชนโรมันคาทอลิก
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ประแดง เพราะว่าถูกจับได้กลางดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่นครราชสีมา
นายสมพงศ์ผู้ต้องหาเขาบอกว่าปัญหาเรื่องพื้นที่การสร้างบ้านที่ทับซ้อนกันเนี่ยนะ
คือเรื่องของเรื่องที่เขาทำเนี่ยเขาบอกว่า
ก็บ้านที่เขาหาว่าเขาไปปลูกบ้านทับซ้อนมาถ่ายรูปบ้านเขาไป
ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็โพสต์ด่าทอเยอะแยะมากมายจนเกิดการท้าทายกัน
ทีนี้คนที่เขายิงเนี่ยไม่ใช่ตัวเจ้าของบ้านที่เอาไปโพสต์นะแต่เป็นญาติ
ชื่อว่านายโจหรือว่านายศิรนันนี่แหละ
นายโจเนี่ย มาจะเจรจาแล้วเขาบอกว่ามีท่าทีเหมือนจะทำร้ายเขา
เขาบอกว่านายสมพงศ์ปลูกบ้านล้ำเขาเจรจากันไม่รู้เรื่อง
มาถ่ายรูปบ้านนายสมพงศ์ไปโพสต์เฟซบุ๊กด่า เอ นายสมพงศ์ก็รู้
โพสต์เฟซบุ๊กด่าท้าทายกันก็เลยเหมือนไม่ถูกกันแล้ว
ทีเนี้ยพอตอนจะมาเจรจาเจ้าของบ้านเนี่ยที่ไปกล่าวหานายสมพงษ์เนี่ย อืม
ไม่มาเองให้นายโจซึ่งเป็นญาติมาเจรจาให้รอบแรกคุยก็ไม่ได้ข้อสรุป
แต่พอเกิดเรื่องปุ๊บทางด้านหลานของนายสมพงศ์ก่อน
จะเอาเรื่องกับเจ้าของบ้านที่เอาบ้านเขาไปโพสต์ด่า
หลานกับลูกนะไปด้วยกันยกพวกกันไป

ที่นัดเจอกันเอาปืนไปด้วย ก็จะไปเจรจากัน แต่ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้
ตำรวจก็ถามว่าแล้วทำไมต้องเอาพกปืนไปด้วยจะไปเจรจาไม่ใช่เหรอ
นายสมพงศ์บอกว่าก็ที่ผ่านมานายโจคนนี้ไม่ได้มาเจรจาเฉย
เขาข่มขู่ด้วยข่มขู่มาตลอดเลยก็เลยพกเผื่อไว้
ไปถึงก็ปรากฏว่าคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วเห็นท่าว่านายโจจะเข้ามาทำร้าย
ก็เลยตัดสินใจเอาปืนยิงใส่นายโจแล้วก็หนี
รับหมดค่ะว่าก่อเหตุจริงแต่ทำเพื่อป้องกันตัวและปกป้องครอบครัวให้พ้นจากอันตรายค่ะ
ไปฟังเสียงนายสมพงษ์กันหน่อย ถ้าคนตั้งใจไปยิงผมเจอผมยิงเลย ผมไม่คุย ทำไมผมจอดรถแล้วเขาเดินคุยเขาส่งลูกเขาผมบอกให้
โจมาเช้าเนี่ยมึงไปแรงเหลือเกินว่ะไอ้ห่าไม่ไม่ไม่เกรงอกเกรงใจไม่มีที่ยืนให้กูเลย เอ้ามันก็ต้องเคลียร์อย่างนี้ไปละลุง
มันจะจบจบไปไม่จบมันจะได้รู้ไป แล้วเขามากันยังอะ
ผมไปก่อนที่เขาเวลานัดเอ้ยกูไม่ให้มาหรอก
ผมว่าไงก็เดินปี่มาง้างมือง้างมือผม
ดึงก็ปังปังปังจบครับเท่านี้เองผมก็วิ่งรถหนี
เนี่ยเขาก็เล่าเหตุการณ์ ให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้ถ้าคน ตั้งใจไปยิง
เพราะว่าคือมันมีประเด็นที่บอกว่าเนี่ยมันคือการฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
เพราะเตรียมปืนไปเตรียมอาวุธไปตั้งใจไปฆ่า
เขาก็บอกเขาไม่ได้ตั้งใจถ้าตั้งใจไปฆ่าเจอหน้าก็ยิงแล้ว
นี่ยังเดินคุยกันพูดคุยส่งลูกส่งหลานอะไรตั้งนาน

แต่ลุงก็ยิงค่ะใช่และเขาก็เสียชีวิต
นางสาวปุญสิริพรพิชิตมารภรรยาของนายโจก็เล่าบอกว่า
บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะ
นายสมพงศ์มือยิงก็เห็นนายโจมาตั้งแต่เด็ก

การที่นายสมพงศ์มาบอกว่าลงมือก่อเหตุเพื่อปกป้องครอบครัว
เพื่อป้องกันตนเองมันฟังไม่ขึ้นเลย
เพราะนายสมพงศ์เตรียมการมาก่อนแล้วอะ
เอาปืนมาจากบ้านคิดแล้วอะ
อยากจะถามนายสมพงศ์กลับเลยบอกว่า

ต้องเอาปืนมายิงกันให้ตายแบบนี้เลยเหรอ
ที่ผ่านมาสามีเป็นคนดีนะ
โจไม่เคยรังแก่ใครเลยช่วยเหลือคนอื่นตลอด
แล้วนายสมพงษ์ใช้ตักกะอะไรในการตัดสินชีวิตของคนอื่น
คิดยังไงว่าสามารถที่จะเอาชีวิตคนอื่นได้
แล้วก็ทำให้ครอบครัวของนายโจที่อยู่ข้างหลังได้รับความเดือดร้อน อืม
ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า

บอกว่าอยากให้นายสมพงศ์มาขอคำมานายโจนะ
เพราะว่าวิญญาณนายโจมาสื่อสารกับลูกสาวด้วยบอกว่าอยากให้มาขอขมาศพ
เขาควรที่จะมีจิตสำนึกตรงนี้บ้าง

เพราะคือแฟนหนูไปถามตั้งแต่ตอนเช้า

หนูคิดว่านี่คือการไต่ตองค่ะ

พูดตลอดร้องหาพ่อตลอด

แม่จ๋าเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา

ว่าสภาพจิตใจของเด็กสามคน

เนี่ยครอบครัวที่อยู่ข้างหลังเขาสูญเสียค่ะ

รองผู้กำกับการสอบสวนสพพระประแดงก็ระบุไปเลยนะคะ
ว่าแจ้งข้อหากับนายสมพงศ์ไปแล้ว

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

อยากจะให้นายสมพงศ์ไปขอคำมาศพเนี่ย

จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน

ไปสร้างบ้านทับที่กันหลังคาเกยกัน

เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราเราซื้อไม่ได้คือเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ

หาทางสายกลางที่เราอยู่ร่วมกันได้อย่าง

อย่าให้มันเกิดเป็นกรณีแบบนี้อีกเลย ถูกต้อง